สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยก็กลับมาสร้างความประหวั่นพรั่นพรึงอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเกรงว่าจะมีการระบาดรอบที่สอง
หลังจากเมื่อวานนี้มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่หกรายด้วยกันนะครับ
ที่เป็นหญิงไทยที่ข้ามไปเที่ยวหรือไปทำงานที่ท่าขี้เหล็กเลยนะครับ
กลับมาป่วยผมเรียงไทม์ไลน์ให้ดูครับ
หญิงสาวชาวไทยทั้งหกรายที่พบติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า รายล่าสุด
เป็นกลุ่มที่เดินทางข้ามมาจากประเทศเมียนมาทางเส้นทางธรรมชาติ
โดยไม่กักตัวซึ่งทั้งหมดเกี่ยวข้องและเชื่อมโยง
กับหญิงชาวเชียงใหม่ที่ติดโควิดไปก่อนหน้านี้
คุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปเปิดเผยนะครับว่า
หญิงไทยหกรายนี้กระจายอยู่หลายจังหวัดทีเดียว
คือเชียงใหม่สองคนพยาวหนึ่งคนพิจิตรหนึ่งคนกรุงเทพมหานครหนึ่งคนและราชบุรีหนึ่งคน
ทั้งหกคนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับกลุ่มหญิงไทยสี่คน
ลักลอบเข้าเมืองมาแล้วติดโรคโควิดสิบเก้าเท่ากับว่าขณะนี้
คุณผู้ชมครับกลุ่มคนที่ลักลอบเข้าเมืองมาจากฝั่งเมียนมา
มีคนติดโควิดแล้วถึงสิบคน ไทม์ไลน์ของแต่ละคนบอกเลยว่า
วิตกแต่ยังไม่ตื่นตระหนกนะครับรายแรกเป็นหญิงชาวพยาวอายุยี่สิบแปดปี
ลักลอบเข้ามาทางแม่สาย ทั้งข่าวนี้ผมอยากจะฝากไปถึงท่าน
ในอำเภอฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงที่แม่สายเชียงรายนะครับ
ให้เฝ้าระวังนิดหนึ่ง คือคนนี้เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ
เข้ามาแล้วก็มาพักที่โรงแรมนะครับจากนั้นก็ขับรถไปเที่ยวสิงห์ปาร์ค
กับแฟนในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน แล้วก็นั่งกินอาหารนั่งดื่มเบียร์ที่ลานเบียร์ครับ
ซึ่งหลังจากพบผู้ป่วยเคสนี้ ทำให้บริษัทบุญรอดบิวเวอรี่
เจ้าของสิงปาร์คสั่งให้พนักงานกักตัวที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วัน
สำหรับรายที่สองนะครับหญิงชาวพิจิตรอายุยี่สิบห้าปี
คนนี้มีไทม์ไลน์ที่น่าวิตกไม่แพ้กันเพราะว่าวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ข้ามไปเที่ยวที่ท่าขี้เหล็กฝั่งเมียนมาจากนั้นลักลอบกลับเข้าไทย
วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนหลังจากนั้นเดินทางไปที่สนามบินเชียงราย
บินเข้ากรุงเทพมหานครด้วยสายการบินนกแอร์เที่ยวบินดีดีแปด
ลงดอนเมืองแล้วไปพิษณุโลกแล้วก็กลับพิจิตรและตั้งแต่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน
เธอเที่ยวแหลกครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าผับบาร์อืม
สำหรับรายนี้นะครับทำให้นกแอร์กังวลไม่น้อยครับ
สั่งให้นักบินลูกเรือแล้วก็พนักงานในเที่ยวบินนี้นะครับ
ที่ผู้โดยสารคนนี้โดยสารมากักตัวสิบสี่วัน
แล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในเครื่องบินเขาบอกฉีดแบบชุดใหญ่เลยนะครับ
เพื่อฆ่าเชื้อโรครายที่สามครับรายที่สามเป็นหญิงชาวกรุงเทพมหานคร
อายุยี่สิบเอ็ดปีไปเที่ยวท่าขี้เหล็กมาพร้อมกับคนเมื่อกี้นะฮะ
พฤศจิกายนเพื่อจากนั้นเนี่ยก็ลักลอบเข้าไทยทางแม่สายนะครับ
ทางเดียวกันหมดเลยนะครับพร้อมกับหญิงชาวพิจิตร
ไทม์ไลน์เดียวกับนะครับหญิงชาวพิจิตรเลยแต่พอลงดอนเมืองแล้วเนี่ยนั่งแท็กซี่กลับคอนโด
พฤศจิกายนนะครับไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลเอกชนย่านบางนา
รายที่สี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นหญิงชาวราชบุรีอายุสามสิบหกปี
ไปเที่ยวโรงแรมวันจีวันฝั่งท่าขี้เหล็กเมียนมานะครับ
ช่วงวันที่ สามถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนต่อมาเนี่ยยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ
ลักลอบเข้าไทยมาทางแม่สายพร้อมกับเพื่อน
แล้วนั่งเครื่องบินไทยไลออนแอร์ครับเที่ยวบินเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที
ดอนเมืองตอนเที่ยงวันนะครับ
จากนั้นก็นั่งรถตู้จากบ่อชิดกับราชบุรี
ต่อมาหนึ่งธันวาคมเอ๊ะเพื่อนที่ไปงานเลี้ยงด้วยกันอะเอา
พวกเธอติดโควิดสิบเก้าเหรอฉันไปตรวจบ้างดีกว่า
ฉันไปตรวจบ้างก็พบว่าติดเชื้อเหมือนกัน
ส่วนสองรายที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะครับ
ยังไม่มีอาการแต่ตอนนี้เนี่ยกักตัวเองอยู่นะครับ
เพื่อสังเกตอาการแล้วหลังจากเกิดกรณีหญิงไทยติดเชื้อเหล่านี้
ทำให้นายกรัฐมนตรีสั่งการให้เพิ่มมาตรการคุมเข้ม
การหลบหนีเข้าเมืองทางช่องทางธรรมชาติอย่างเข้มงวด
เพราะเป็นห่วงว่าอาจจะเป็นต้นเหตุทำให้เกิดการระบาดรอบสอง
เมื่อวานนี้สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายท่านให้ข้อมูลนะครับ
โดยมีการประเมินว่าที่เข้ามาแล้วรู้
ก็จำนวนนี้ที่ไม่รู้อีกเท่าไหร่ไม่รู้
แต่จำนวนที่ยังค้างอยู่และทำงานอยู่ที่หนีออกไป
ไปเที่ยวเขาอ้างว่าแบบนั้นก็คือไปทำงานด้วย
ที่ฝั่งเมียนมาคุณผู้ชมครับ รู้ไหมครับว่ามีเท่าไหร่ ค่ะ
แค่ประเมินนะครับ หนึ่งถึงสองร้อย คนครับ
โอ้โหตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนกันบ้างเนี่ย
ที่ยังอยู่ที่นู่นนะฮะคือผมไม่ได้ไม่ได้แบบไปกดดันท่านนายอำเภอแม่สายนะครับ
แต่ว่าคือเหล่านี้เขาใช้ช่องทางทางนั้นเข้ามา
ฉะนั้นช่วยกันครับช่วยกันเข้มแข็งหน่อยนะครับ
อย่าให้เกิดการระบาดรอบสองนะครับ ครับ
ต้องเข้มงวดนะคะแล้วเราเองก็ต้องช่วยกันทุกคนด้วยนะคะ
เพราะว่าระบาดรอบสองเดียวกระทบกันไปหมดเลยนะคะ

จะปีใหม่พอดีเนี่ยคนก็ยิ่งจะไม่กล้าไปเที่ยวเข้าไปใหญ่
คราวนี้จะหนักไปอีกนะเศรษฐกิจไทย